ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะจะมีเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งทีมชาติเกาหลีใต้ก็ได้ประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนที่จะมาดวลแข่งกับช้างศึกไทยออกมาแล้วค่ะ
รายชื่อดังกล่าวนะคะก็มีนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในทวีปยุโรปมากมายค่ะนำมาโดยคีซึงยองนะคะของทีมสวอนซีพาร์คจุงโฮจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์
แล้วก็จีดองวอนของทีมอัลส์บวกเป็นต้น แต่ว่าในรายชื่อนะคะไม่มีซงฮึงมินดาวเตะของทีมทอตแนมฮอสเปอร์ค่ะ
เนื่องจากว่าอูลิสตีลิเก้นะคะต้องการให้พักและเตรียมความพร้อม
สำหรับโอลิมปิกเกมที่บราซิลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
โดยทีมชาติเกาหลีใต้นะคะจะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียรอบที่สองนัดสุดท้าย
ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลบานอนในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ซึ่งพวกเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว
ก่อนที่จะบุกมาเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้
จะมีการแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
นะคะที่สนามสุพัชลาสายไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ